เหตุการณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ

ตายแล้ว ยังไม่นอนอีกวะเนี่ย

แม่มีซ่อนด้วยแบบนี้ไปทำชั่วมาชัวร์ป้าบ
นี่มันกี่โมงกี่ยาม
อ้าวงานเข้ารีบแก้ไขสถานการณ์ด่วนพี่

ใช่ไม่ต้องให้ทีมเนี่ยเขาดำเนินการไปเลย

ไม่น่าจะใช่บริษัทที่แย่พี่นั่นแหละที่แย่

แล้วทำไมคุณไม่รีบโทรหาลูกค้าล่ะฮะ

แล้วเนี่ยมันรบกวนผมกับครอบครัวได้ไงดึกแล้วเนี่ย

ช่วงนี้งานพ่อยุ่งจริงอะโหงานเข้ามากเลยแม่

พ่อว่านะแม่ บ้านเราเนี่ยน่าจะมีสันมีมุมบ้านเยอะแน่ๆเลย
มันถึงทิ่มแทงชีวิตพ่อเนี่ยชีวิตพ่อไม่ได้ดีขึ้นเลยนะแม่

พี่เนี่ยถึงขั้น เอามุมเสา บ้านตามความเชื่อมาเล่นเรื่องงานเลยล่ะครับ ใช่ไหมแม่ใช่ไหมแม่
นี่บิลร้านคาราโอเกะ

โอ้โห ไม่รู้จะสงสารหรือสมน้ำหน้าดี
ว่าแต่มุมสันเสาเนี่ยตามความเชื่อ
มันจะช่วยทิ้มแทงทำให้งานของเราเนี่ยมันหนักขึ้นจริงหรือเปล่าล่ะครับสินแส
ในเรื่องของมุมแหลมต่างๆที่มีทั้งนอกตัวอาคารและในตัวอาคาร
สำหรับในการสร้างบ้านหรือสร้างตัวอาคารต่างๆ
หรือในการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ มันต้องมีมุมแหลม
ทั้งบ้านก็จะมีโครงสร้างก็จะมีทั้งคานและมีทั้งมุมฝ้า
ทุกอย่างมันมีมุมแหลมหมด
สิ่งเหล่านั้น ถ้าเกิดมีผลเฉพาะแค่มุมแหลม
ใบพัดพัดลมใบพัดพัดลมในแอร์ทุกอย่างมันจะมีผลกับเราหมดเลย
แต่เราไปกลัวแค่มุมแหลมที่ทิ่มแทง
ดังนั้นไอ้มุมแหลมต่างๆที่ทิ่มแทงใดๆไม่ได้มีผลเลย
เพราะว่าพลังงานไม่ได้หักเหตามมุมแหลม ต่างๆ
ฉะนั้นผู้ที่เจอมุมแหลมทิ้มแทงอยู่
ถ้าเมื่อก่อนไม่ได้เป็นอะไรเลยก็อย่าไปวิตกกังวลนะครับ
ให้คิดว่า มุมแหลมจะมีผลเฉพาะว่า
ถ้าเราเดินเตะ หรือเดินชนแล้วบาดเจ็บแค่นั้นเอง นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบ